เหตุการณ์นี้ก็ต้องระวังนะครับการถูกแอบถ่ายครับ
คือผู้หญิงคนนี้เธอก็ไปกินหมูกระทะใครจะคิดล่ะครับว่าจะมีคนมาแอบถ่ายในห้องน้ำ
แล้วคนที่ถ่ายเป็นลูกเขยเจ้าของร้านหมูกระทะอีกต่างหาก
หมูกระทะที่เป็นร้านที่มีคนเข้าไปกินกันเยอะแยะมากมายโต๊ะเป็นสิบสิบโต๊ะอะนะ
คนคึกคักตลอดทั้งวันนะฮะแล้วก็จะมีแบบพ่อแม่พาลูกหลานมากินกันเนี่ยนะฮะ
ยังมีคนกล้าไปแอบถ่ายอีกครับ คือย้อนกลับไปเริ่มต้นเรื่องนี้โดยมีผู้หญิงคนหนึ่ง โอ้โฮ
อายุ ยี่สิบหก เป็นผู้เสียหายเธอไปกินหมูกระทะร้านหนึ่งอยู่ในพื้นที่สมุทรสงครามนะครับ
ไปกับเพื่อนไปกับแฟนไปกับแฟนด้วยนะ แล้วปรากฏว่าถูกลูกเขยเจ้าของร้านหมูกระทะมาแอบถ่าย อืม
ขณะที่เธอเข้าห้องน้ำครับ วันที่เกิดเรื่องเธอบอกว่าทางร้านพยายามไกล่เกลี่ย
เกลี้ยกล่อมไม่ให้เอาเรื่องเพราะกลัวว่าเดี๋ยวร้านจะเสียหายด้วยนะครับ
แต่เธอเนี่ยกลัวมาก คุณ ลูกผู้หญิงเจอแบบนี้ มันหวาดภาวะใช่ไหม

ใช่ไหมต่อให้เป็นผู้ชายเองก็กลัวนะเจอแบบนี้นะฮะ
เธอก็เลยตัดสินใจเอาเรื่องนี้ไปร้องทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับ
ให้ช่วยเหลือแล้วก็ไปแจ้งความที่สภ.เมืองสมุทรสาครเนี่ยนะฮะ
แล้วหลังจากนั้นครับทางด้านของตำรวจก็ได้มีการตามความคืบหน้าทางคดี
ส่วนทางทีมข่าวของเราเองเนี่ยนะครับก็ติดตามความคืบหน้าเช่นเดียวกัน
เมื่อช่วงเช้าครับทนายความก็พาผู้เสียหายไปพบกับตำรวจให้ปากคำ
ที่โรงพักเมืองสมุทรสงครามนะครับผู้เสียหายก็ยืนยันว่าจะเอาผิดถึงที่สุด
ตำรวจแจ้งข้อหาคนก่อเหตุเป็นลูกเขยร้านหมูกระทะเนี่ย
ความผิดคืออนาจารนะฮะคุกไม่เกินสิบปีนะปรับไม่เกิน สองแสน บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับโทษหนักนะครับเนี่ยและข้อหาทำให้ได้รับความอับอาย
เดือดร้อนรำคาญส่อไปในทางที่จะล่วงเกินทางเพศ
อันนี้ก็โทษหนักคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่น
หรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะนี่นะครับส่วนร้านหมูกระทะ ที่เกิดเรื่องเนี่ยนะฮะ ค่ะ
เห็นว่าปิดให้บริการอยู่นะวันนี้ และจากการไปตรวจสอบห้องน้ำที่เดิมที อืม
เนี่ยมาปิดกั้นทึบแล้วเห็นไหมฮะอันนี้เห็นไหมด้านบนขอบบนสุดด้านซ้ายของจอ
คุณผู้ชมเดิมขอบปูนมันสร้างสุดแค่ตรงนั้น
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยแล้วจริงแล้วมันน่าจะไปรูไง

เนี่ย ขวานี่คือตอนที่มันยังเป็นโล่งๆโปร่ง
คือมันเอื้อมถึงกันได้ มองถึงกันได้

ดูสิครับนี่ นี่คือความคืบหน้าล่าสุดทางคดีในวันนี้นะครับ
ไปทานหมูกระทะก็ไม่ปลอดภัยซะแล้วนะคะคุณ